มีเหตุการณ์ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งจู่หมาตัวหนึ่ง
ซึ่งมันมีเจ้าของนะแต่เจ้าของปล่อยปะละเลย
ไม่ดูแลให้ดีมันไปกัดเบ้าตากับปากของเด็กอายุสามขวบ
ตัวนิดเดียวเนอะ เวอะหวะเลยสาหัส
แต่พอโทรไปหาเจ้าของหมาบอกคำนึงจะทำอะไรก็ทำแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลยครับ
นี่ฮะคือมันเป็นแหล่งชุมชนอย่างนี้

คนในหมู่บ้านเขาก็เดินไปเดินมาแต่หมาตัวหนึ่ง
ซึ่งมันมีเจ้าของนะไปไล่กัดคนในหมู่บ้าน
ล่าสุดไปกัดเบ้าตากัดปากของเด็กจนอาการสาหัสเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในซอย
อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี คุณแก้วใจปั้นสลักแม่ของน้องข้าวหอมนะฮะเด็กหญิงอายุสามขวบ
ซึ่งเป็นน้องเป็นคนเจ็บและเป็นผู้เสียหายก็บอกว่าคือบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ลูกสาวถูกหมาตัวเมียชื่อว่าเจ้าบุญหมีไล่กัดตอนที่เดินเล่นอยู่กับเพื่อนนะครับ
คือเธออยู่ในหมู่บ้านนี้ตอนแรกอยู่ในบ้านก่อนสักพักมีเสียงลูกสาวกรีดร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด
วิ่งออกไปดูตกใจมากลูกเลือดเต็มตัวเลยเพราะโดนหมาเนี่ยกัดเข้าที่เบ้าตากับที่ปาก
เป็นแผลลึกเลยตอนนั้นน่ะโอ้ยเวอะหวะเลยนะฮะแล้วก็เจ้าบุญมีเนี่ยกัดเข้าไป
ทีนี้เจ้าบุญมีทุกคนรู้เขามีเจ้าของนะฮะแต่ว่าเจ้าของย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ไม่เอาหมาไปด้วย
ปล่อยให้เจ้าบุญมีเนี่ยเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านทิ้งเอาไว้แบบนี้ ซึ่งหลังเกิดเหตุก็ติดต่อไปหาเจ้าของ
เพื่อให้รับผิดชอบแต่คำตอบคือจะทำอะไรก็ทำแล้วกันจะให้คนมาจับก็จับจะทำอะไรก็ทำไปเลย
จากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยนะฮะฟังเสียงแม่ของน้องที่บาดเจ็บครับ
พูดแบบนี้แล้วแม่แบบเจ็บใจเนอะคุณลูกก็เป็นแผลเป็นที่ปากที่ตาด้วยนะฮะ
คุณแก้วใจยังบอกนะที่ผ่านมาเจ้าบุญมีเนี่ยมันเคยไล่กัดคนในหมู่บ้านมาแล้วหลายครั้ง
แต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บขนาดลูกสาวของเธอเลยนะครับ
ทีนี้ด้านอดีตสามีของเจ้าของสุนัขชื่อว่าคุณชนะก็บอกนะฮะไม่รู้จะจัดการอย่างไรเหมือนกัน
เพราะว่าหมาเนี่ยเป็นของภรรยาแต่ก็เลิกลากันไปแล้วนะ
ถ้าเกิดมีหน่วยงานไหนมาจับจะเอาไปก็ไม่ขัดข้องอะไรแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไร
เพราะว่าเป็นหมาของอดีตภรรยาเอออะก็คงต้องแจ้งทางเทศบาลหรือเปล่าให้มาจับเจ้าบุญมีไปนะฮะ